ก็ติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้มีกระแสดราม่าโตโน่เตรียมว่ายน้ำข้ามลำแม่น้ำโขงก็อดให้พูดถึงแม่น้ำโขงไม่ได้ ถือว่าเป็นสายน้ำเส้นเลือดใหญ่หนึ่งในแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ที่ผ่านมาค่ะสิ่งมีชีวิตในลำแม่น้ำโขงรวมทั้งชาวบ้านต่างได้
ผลกระทบจากการสร้างเขื่อน ซึ่งเป็นเขื่อนจากประเทศต้นทางนะคะ กลายเป็นวิกฤตแม่น้ำโขงที่ยากจะแก้ไข

ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง
โดยเฉพาะเป็นแหล่งอาศัยของปลากว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชนิด
ส่งผลให้แม่น้ำสายนี้กลายเป็นประมงน้ำจืดขนาดใหญ่
แต่ปัจจุบันนะคะระบบนิเวศที่มีความอุดมสมบูรณ์ของลำน้ำโขงเปลี่ยนไปค่ะ
เนื่องจากได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อน
ของโครงการสร้างเขื่อนเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า

หรือว่าจากประเทศต้นทางน้ำด้านบน
ทำให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมผู้คน
แล้วก็สิ่งมีชีวิตที่อยู่ท้ายเขื่อน
ปัญหาที่เห็นได้ชัดนะคะคือลำน้ำโขงนั้นมีน้ำที่ใสผิดปกติ
ราวกับน้ำทะเลเราจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าแม่น้ำไร้ตะกอนค่ะ
เพราะว่าเมื่อมีการสร้างเขื่อนตะกอนเหล่านี้จะถูกกักไว้ที่บริเวณหน้าเขื่อน
ทำให้น้ำใส ซึ่งน้ำใสเนี่ยจะเป็นการลดธาตุอาหารของสิ่งมีชีวิตในแม่น้ำโขง
คุณผู้ชมคะเขื่อนถือว่าทำให้วัฏจักรของแม่น้ำโขงนั้นไม่ไหลตามธรรมชาติ
เนื่องจากมีการปล่อยน้ำในเขื่อนโดยไม่อิงตามฤดูกาล
แต่เป็นการปล่อยตามการต้องการของการผลิตกระแสไฟฟ้า
ทำให้ฤดูฝนนั้นก็เกิดการแล้ง ส่วนฤดูแล้งนั้นก็ปรากฏว่ามีน้ำเยอะนะคะ
ทั้งนี้นะคะวิกฤตของลำน้ำโขงในปัจจุบันฤดูฝนก็แห้งแล้งกว่าฤดูแล้ง
ส่วนต้นตะไคร้ต่างๆก็มีการยืนต้นตายมากกว่า เจ็ดสิบ
เมื่อสัตว์น้ำไม่มีที่อยู่แหล่งอาหารลดจำนวนลง
ไข่ปลาลูกปลาที่เกิดใหม่ก็สูญพันธุ์นะคะ
จะเห็นได้ว่าลำน้ำโขงนั้นที่ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ
สัตว์น้ำก็เองก็ไม่มีสัญชาตญาณในฤดูกาลต่างๆแล้ว
ปลาก็สับสนคนหาปลาเองก็สับสน
ชาวบ้านริมฝั่งโขงผู้คนในวิถีริมโขงต่างก็ออกมาเรียกร้อง
ให้มีการแก้ไขปัญหาเพื่อรักษาสมดุลทางธรรมชาติ
ท้ายที่สุดนี้นะคะก็หวังว่าระบบนิเวศของลำแม่น้ำโขง
จะได้รับการแก้ไขต่อไป เพื่อเป็นการคืนสมดุลให้กับธรรมชาติ
ภายใต้ความหวังที่หวังว่าสภาพของแม่น้ำโขงจะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ